สังคมออนไลน์เนี่ยเขาไปไล่เจอคลิปหลายคลิปเลยของดาบตำรวจคนนี้นะฮะ
เดี๋ยวดูคลิปใหม่ใหม่ก่อนก็แล้วกันแต่ถ้าเห็นคลิปเดิมเนี่ยท่านจะแบบอ๋อแน่นอน

นี่เป็นหนึ่งในคลิปที่ดาบตำรวจนายนี้เคยก่อเหตุเอาไว้นะครับ
บุกเข้าไปนะแล้วก็ไป จับกลุ่มวัยรุ่นก็มีไปล็อกคอรอปภก็มี
หลายที่หลายเหตุการณ์นะครับ ดาบตำรวจอดิศรเป็นฝ่ายสืบสวนสพบางปูกับพวกหกคนนะฮะ
ตามข้อมูลเนี่ยบอกว่าบุกเข้าไปในห้องของเยาวชนหกคนไปรุมซ้อมรีดเงินเหยื่อห้าหมื่นบาท
ขู่บังคับจะให้เป็นสายเดินยาเสพติดนะฮะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยก็เคยก่อเหตุเอาไว้ก็คือขับรถกระบะไล่ตามเก๋งซีวิกสีขาว
เบียดเข้าไปเนี่ยอยู่ขอบถนนแล้วก็ลงมากับลูกน้องลูกน้องขึ้นไปฟันฟันฟันตัวเองก็ถือปืนอยู่สุดท้ายถูกจับได้เนี่ยนะฮะ
บอกว่ามีคำสั่งให้ดับตำรวจนายนี้
มาช่วยราชการที่ภูทรจังหวัดแล้วนะครับ
สมุทรปราการขาดจากตำแหน่งเดิมด้วย

เพราะลูกน้องที่นั่งรถมาด้วยกันตลอดก่อนก่อเหตุเมื่อคลิปเมื่อกี้เนี่ย
เดี๋ยวช่วงนี้เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูหน่อยนะฮะ
คลิปนี้ตามข้อมูลบอกว่าเกิดขึ้น สิบแปด กรกฎาคมนะครับ
ดาบตำรวจคนนี้ไปจับรอปภคนหนึ่งนะเขาก็ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือนะครับ
คนที่ไปช่วยก็เข้ามาให้ข้อมูลบอกว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุ
เข้ามาเรียกพนักงานในบ้านพักแล้วก็ล็อกคอไปสองคน

พนักงานของเขาไปตีรถของกลุ่มพวกนี้
ขอดูบัตรเจ้าหน้าที่ก็ไม่ให้ดูทำเหมือนจะเอาปืนมายิงพนักงานอีก
ก็มีเรื่องกันเกิดขึ้นสุดท้ายกลุ่มผู้ก่อเหตุบอกว่า
เอาเข้าโรงงานผิดจะมาจับยาเสพติด
นี่ฮะมันก็เลยมีคลิปแฉพฤติกรรมของดาบอดีศรกับพวกเนี่ยออกมาบอก
โอ้โหหลายอย่างเหลือเกินดูแล้วไม่ธรรมดา
อย่างสิบสามกรกฎาคมก่อเหตุรุมซ้อมรีดเงินเหยื่อบังคับเดินยา
กรกฎาคมไปอุ้มรอปภยี่สิบแปดกรกฎาคมขับรถกระบะ
ไล่ชนรถเก๋งแล้วชักปืนขู่เขาลูกน้อง
กระโดดขึ้นหลังคารถ เอามีดดาบไปฟันอะไรพวกนี้นะฮะ
โอ้โหพฤติกรรมแต่ละเหตุการณ์นะคะ